พี่บอลเชิญยิ้มเป็นต้น คัดมาแล้วว่าดีเด็ด เพชเข็ดฟันหนุงยูริคนสวย สุดเซ็กซี่ แถมตลกไม่นกมีแต่ได้ เอาใจ
แฟนคลับไปเต็มๆ พักหลังๆแจกความฮาว้าวซ่าไปเลยคุณพี่
ส่งคอนเทนต์คู่ สู้ได้อยู่นะ
อะไรกันคะเนี่ยนัดกันก่อน
ยูริคือจริงจัง จริงจังอะไรขนาดนั้นนะคะ

หนุมานเข้าสิงเต้นเป็นลิงเลยค่ะพี่
แต่ความฮาเนี่ยเข้ากันดี
รอเบบีมาเต้นด้วยกันนะคะ
โยกไปดิโยกไปดิโยกไปดิอู้อู้
เจาะแจ๊ริมจอ